ตื้อเท่านั้นแหละที่จะครองโลก
หรือว่าจีบสาวจะได้คลองใจสาว
แต่ปัจจุบันตื้อมากระวังติดคุกนะครับ

เจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันขายของอยู่หน้าบ้าน
มีผู้ชายมาทำทีซื้อของมาขอเบอร์

ก็ยังตามวอแวร์วอแวร์อยู่นั่นแหละนะครับ

กลัวจะโดนผู้ชายคนนี้ทำร้าย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านของหญิงสาวคนนี้ครับ
ผู้ชายถอดเสื้อคนนี้นะฮะ
เข้ามาขอซื้อน้ำแข็งและขนมอีกสองสามชิ้นนะครับ

พอเธอไม่ให้ก็ตื้อไม่เลิกครับ

คราวนี้ที่ผมบอกจะติดคุกก็ตรงนี้แหละนะฮะ

แต่ชายคนนั้นก็รีบเดินหนีออกไป
ต่อมาชายคนเดียวกันนี้ก็กลับมาซื้อของอีกครั้ง

มองว่าการกระทำแบบนี้เป็นการคุกคามครับ

พ่อรู้ห่วงลูกสาวสินะฮะ

เดินออกมาไล่นะฮะผู้ชายคนนี้นะครับ

แต่ผู้ชายคนนั้นตอบกลับมาว่ายังไงนะฮะ

จริงใจนะพ่อลองไปฟังดูฮะ

มีคนเข้ามาชมคลิปนี้เกือบสี่ล้านครั้งแล้วฮะ

เข้ามาแนะนำให้เธอเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะฮะ

ส่วนบางคนมาแนะนำแบบติดตลกบอกว่า

พ่อน่าจะมีลูกซองด้วย

เคยมีประสบการณ์คนตามมาตื้ออะไรแบบนี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไหม
เอาที่แบบพีคที่สุดตื้อที่สุดเป็นไง
ตื้อยังไง ผู้เล่นไม่มีค่ะไม่มีตั้งแต่เด็กจนโตไม่มีเลย
แต่ผมเชื่อนะว่าปุ้ยพูดจริง